ที่สถานีกลางบางซื่อทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามความคิดเห็นจากประชาชนแหละนะฮะ
เรื่องของการที่จะมีการปรับสูตรวัคซีนว่าท่านมั่นใจหรือไม่มั่นใจอย่างไร

สถานที่แห่งนี้นะฮะก็เปิดบริการฉีดวัคซีนให้กับคนที่ลงทะเบียนจองมา
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้สูงอายุ
และกลุ่มผู้มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคในระบบออนไซต์คุณนะฮะ
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามความคิดเห็นของประชาชน
ถึงนโยบายในการปรับสูตรฉีดวัคซีนสองยี่ห้อ
บางคนก็เห็นด้วยนะบอกว่าเออก็มันอาจจะมีประสิทธิภาพดีขึ้น
อย่างที่หมอแล้วก็นักวิชาการชี้ออกมา
แต่บางคนเขาไปศึกษาข้อมูลงานวิจัยของต่างประเทศ
แล้วก็อย่างที่อาจารย์สุภาพวิเคราะห์เมื่อสักครู่นี้
ว่าองค์การอนามัยโลกออกข้อมูลออกมา
บอกว่าฉีดวัคซีนผสมแล้วมันไม่ได้
ใช่คือเขาใช้คำว่าหลายประเทศกำลังดำเนินการอยู่
ถือเป็นแนวโน้มที่อันตราย
นี่สิฮะและจะเชื่อใครอย่างไรดี
ไม่เชื่อองค์การอนามัยโลกแล้วจะเชื่อใคร
หรือว่าจะเชื่อนักวิชาการเชื่อหมอของเรานะฮะ
ทีนี้ครับ ประชาชนบางส่วนก็เลยบอกไม่มั่นใจตรงนี้แหละ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงให้ชัดเจนไปเลย
เพราะมันเป็นเรื่องของชีวิตของพวกเราชีวิตของคนฉีด
เนี่ยนะฮะ ก็น่าจะ

ค่าขีดแอตต้าก็โอเคนะหนูว่า มันก็หนูว่ามันก็ช่วยได้นะ
ไม่ไม่ปกติอะค่ะไม่ไม่กลัว

ส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีเอฟเฟค
เพราะว่าเคยไปอ่านบทความของต่างประเทศ
อย่างอเมริกาเขาก็ไม่ได้มีออกมารับรองว่า
สามารถที่จะข้าม วัคซีนกันได้อันนี้ค่ะ
นี่แหละฮะก็เป็นความคิดความเห็นของประชาชนส่วนหนึ่งนะครับ
ขณะที่แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิต

ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อเนี่ยนะครับ
ยืนยันว่าการฉีดวัคซีนคนละยี่ห้อเนี่ย

เพราะมีคณะแพทย์ทำการศึกษาแล้ว
พบว่าคนที่ฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งซีโนแวค
แล้วก็มาต่อด้วยเข็มสองเป็นแอสต้าเซเนก้าเนี่ย
จะสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันขึ้นไปในระดับ
ดังนั้นขอให้ประชาชนมั่นใจนะครับ แอสตราสองเนี่ยมีผลแอนติบอดีเนี่ยในระดับสูงกว่าซิโนแวคซิโนแวคหรือว่าแอสตราเข็มเดียวเนี่ย อย่างน้อยเจ็ดเท่าของอาจารย์ยงนี่แปดเท่า ของเราที่เป็นแบบการทดลองแบบเอ่อ
งานเลยเนี่ย โดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะแต่เราก็คือต้องรับผิดชอบคนที่เราโน้นไปเนี่ยก็ได้ผลดีจริงๆนะคะนี่เหมือนก็เลยยืนยันว่าในห้องวิจัยก็ดีเนาะข้างนอกที่ปฏิบัติงานจริง
นี่แหละครับก็เอ๊ะเรายังไงดีคุณ

ดิฉันสงสารคนที่ฉีดสองเข็มซีโนแวคไปแล้ว

กำลังจะต้องไปฉีดเข็มที่สองเร็วนี้

อันนี้ยังไงดียังเป็นคำถามนะฮะ
แล้วก็หลังการประกาศให้โรงพยาบาลเนี่ย
มีการสลับชนิดวัคซีนในการฉีดนะคุณ
ก็เป็นเพจเรื่องเล่าจากห้องผ่าตัด
โพสต์รูปพร้อมข้อความระบุแบบนี้ครับ
ด่านหน้าแอสต้าเข็มสามแล้ว
เข็มแรกซิโนแวคณดินแดนระบาดอันดับสองของประเทศ
ก็คือ สมุทรปราการเออ ที่สมุทรประการ แล้วก็คนโพสต์เนี่ยบอกว่างดดราม่านะ
คือสมัครใจในการฉีดนะครับ
จะรอก็ได้แต่สถานการณ์รอบตัวมันรอไม่ได้แล้ว
แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณหมอเจ้าของเพจจำนวนมากเลย
ก็ดีใจด้วยที่ได้ฉีดเข็มสามบูสเตอร์โดส

ใช่ฮะแล้วก็มีบางที่ก็เริ่มเลยเหมือนกัน
อย่างโรงพยาบาลศรีชนที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่รองรับผู้ป่วยโควิดจากหลายพื้นที่ด้วยนะครับ
ทีนี้ครับที่นี่ก็มีการฉีดวัคซีนเข็มสามหรือว่าบูสเตอร์โดส
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์

ฉีดให้เข็มสามคือแอสต้าเซเนก้านะครับ
ทีนี้ก็ต้องจัดบริหารจัดการเรื่องของวัคซีนทั้งหมด
ในการฉีดให้ประชาชนด้วยนะครับ
แล้วก็ทางคุณหมอที่โรงพยาบาลศรีชนบอกว่า
ทั้งหมดในการบริหารจัดการก็เป็นไปด้วยดีนะครับ
นี่คุณผู้ชมที่ชมอยู่มีไหมคะใครที่เพิ่งไปฉีดมาเลย
เข็มสองเข็มแรกฉีดซิโนแวค
เข็มสองเป็นแอสตราเพิ่งไปฉีดเสร็จเรียบร้อย
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยคุณสืบสกุลคุณอาริยาผมไปฉีดมาแล้ว
คุณหมอเขาให้ข้อมูลว่าอย่างไรตอนฉีดนะฮะ

ทีนี้ครับอีกข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งที่โอ้โห
พอข่าวนี้ออกมานะหลายคนก็ตกออกตกใจ
เพราะเมื่อวานกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เผยออกมาว่า
ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด

เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์เรียกแบบนี้คุณ
ลูกผสมไฮบริดอะไรอย่างนี้นะฮะ
คือสายพันธุเดลต้าและอัลฟ่า
คนนะฮะคนไทยเจ็ดคนจากสองร้อยคนที่มีการตรวจเชื้อ

พบว่ามีสายพันธุ์ลูกผสมแบบนี้นะครับ
โดยเจ็ดคนนั้นมาจากแคมป์คนงานก่อสร้างขนาดใหญ่

ในเมื่อมีโอ้โหสองสายพันธุ์อยู่ในร่างเดียวกันเนี่ยนะฮะ
เขาบอกเจ็ดคนไม่มีอาการรุนแรง
แต่ทีนี้อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่า
จะต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดต่อไป
เพราะว่าตอนนี้เท่ากับนอกจากมันกลายพันธุ์ได้แล้วนะคุณนะ

โอ้อัลฟ่าเดลต้าเบต้าอะไรเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้มันมาเป็นลูกผสมได้อีก
เดลต้านี่คืออินเดียอัลฟ่านี่คืออังกฤษ
แล้วคือมารวมกันอยู่ในคนคนเดียวดิฉันว่านะ
อีกหน่อยเราสองคนอ่านข่าวคือเราจะเห็นแบบ

มันไม่ได้กลายพันธุ์อย่างเดียวมันผสมกันได้นะ
และอีกข่าวที่น่าตกใจอีกข่าวหนึ่งนะครับ
ก็คือที่บึงกาลคุณพบคนไทยที่มาจากต่างประเทศ
ตอนที่กักตัว สิบสี่ วันไม่มีอาการนะ
แล้วมีการตรวจหาเชื้อ
ตัวดุตัวพ่อที่เรากลัวกัน

มันไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกับที่เกิดขึ้นที่ไต้หวัน
และไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกับที่เกิดขึ้นในภาคใต้ของเรา

อันนี้ต้องรอในการที่จะตรวจสอบ
เรื่องของว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรกันแน่นะฮะ
ต้องดูทางบึงการเขาตรวจสอบนะครับ